บรรยากาศทางการเมืองเพราะวันนี้ขึ้นหัวขึ้นพาดหัวใหญ่
หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นพาดหัวใหญ่สุดนะครับ
ปลดไก่อูดันพุทธิพงศ์เสียบเปลี่ยนโทรโขงรัฐ
นายกบอกเป็นการแค่เปลี่ยนบรรยากาศเท่านั้น

ผู้สื่อข่าวก็ถามเกี่ยวกับช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งหรือเปล่า
ถึงว่าเปลี่ยนคนเปลี่ยนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะครับ
นายกบอกไม่เกี่ยวนะครับนี่เป็นพาดหัวส่วนหนึ่ง
ใช่ คือมีคนถามนะว่า เอ๊ะ นายกเนี่ยพิมพ์แคปชั่นเองหรือเปล่า

แล้วนี่บรรยากาศเมื่อวานนะคะเมื่อวานมีการประชุมคอรมอไงคุณ
แล้วก็ตอนเช้าดูสิเดี๋ยวนี้เราจะเห็นภาพแบบนี้บ่อยขึ้น
คือนายกถือโทรศัพท์มือถือแล้วก็ถ่ายรูป
แล้วที่ถ่ายอยู่เนี่ยเป็นการถ่ายรูปนักข่าวนะคะ

ก่อนขึ้นประชุมคอรมอก็ถ่าย
ลงมาจากประชุมคอรมอลก็ถ่ายรูปกับนักข่าว

บรรยากาศการทำข่าวของสื่อมวลชนเยอะเลยนะฮะ
ตอนที่ถ่ายภาพมีการบอกนักข่าวด้วย
บอกว่ายิ้มสวยนะเดี๋ยวลงให้

ช่วงสายตอนพักเบรกการประชุม

ก็เป็นรูปของผู้สื่อข่าวหลายสำนักเลย
เราเห็นรูปพี่วาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวเนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวอาวุโสอยู่รูปแรกเลย ลงทั้งหมดเนี่ยสี่รูป มีนักข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะ คุณตายสิริวัณรักษัตริย์ก็อยู่ใน ไอ จี นายกเหมือนกัน
แล้วก็เขียนข้อความบรรยายใต้ภาพ
บอกว่าวันนี้ขอถ่ายกลับบ้าง

อกจากนั้นค่ะมีการอัพรูปเป็นการถ่ายภาพ
ที่นายกเซลฟี่กับนักข่าวรูปนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็บอกว่านักข่าวขอเซลฟี่หลังประชุมคอรมอ
อันนี้มีแฮชแท็กนายกเซลฟี่
ซึ่งอันนี้นะคุณดิฉันอ่านคอมเมนต์
มีคุณเปิ้ลนาคอนไปแซวบอกว่า

จะดูหล่อขึ้นเวลาเซลฟี่นะครับท่าน

บอกว่าที่เห็นอ่านคอมเมนต์ด้วยตัวเองหมดเลย
แล้วตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วกับคำตำหนิต่าง

นายกคะแล้วจะไลฟ์สดเมื่อไหร่

ใช่คือถ้าไลฟ์แล้วอะไรมันก็ต้องสดหมดนะ
ใช่ค่ะบอกว่าเดี๋ยวขอแต่งตัวให้เรียบร้อยอีกหน่อยหนึ่ง
เอาฟังเสียงนายกพูดถึงเรื่องของการไลฟ์ค่ะ
ครับ ไลฟ์สดเหรอเดี๋ยวดูก่อน

ไลฟ์สด ก็นี่นี่ไลฟ์สดอยู่แล้วเนี่ยไลฟ์สด

เพราะมาเปิดมาพออินสตาแกรมขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นกล้องใช่ไหม
ถ้ากดไปปั๊บมันออกเลย เดี๋ยวมันตั้งหลักไม่ทัน
แต่งตัวยังไม่เรียบร้อยไม่ได้ ต้องระมัดระวังก่อน
ขอความคุ้นเคยก่อนระยะหนึ่งนะใจเย็น นะต้องเรียนรู้ไปอีกหน่อยนะจ๊ะ
นี่แหละนายกบอกด้วยนะคะว่ารูปทุกรูปที่โพสต์ลงในโซเชียลเนี่ย
ไม่ได้เน้นที่ความหล่อนะเน้นที่การทำงานแล้วก็ต้องปรับตัว
หลังจากที่ออกมาประกาศเป็นตู่ดิจิทัลแล้วนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงที่ผ่านมา
นายกบอกว่าอารมณ์เย็นลงมากที่สุดเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย

แต่ว่าตอนนี้ชินแล้วรู้สึกเฉยแล้ว

คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องที่เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือ

ก็คือการมอบหมายให้นายพุทธิพงศ์ปุณกัน
รองเลขาธิการนายยกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
ไปทำหน้าที่โคศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
เรื่องนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามท่านนายกรัฐมนตรี
บอกว่าเอ๊ะทำไมมีการเปลี่ยนตัวล่ะ
เพราะว่าถอดโคศกรัฐบาลคนเดิมพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดออก
แล้วท่านพลโทสันเสริญจะไปทำตำแหน่งอะไรอย่างไรบ้าง
เพราะตอนนี้คือพลโทสันเสริญท่านเหยียบอยู่สองตำแหน่งใช่ไหม
ก็คือตำแหน่งเดิมก็คือนี่แหละครับ
โศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
กับอีกตำแหน่งหนึ่งก็คืออธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
นายกรัฐมนตรีก็เลยชี้แจงบอกว่า
เป็นแค่การเปลี่ยนบรรยากาศ
โทสันเสริญก็ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดนะครับ
แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานเท่านั้น
และพลโทสันเสริญจะได้ไปทำหน้าที่อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เต็มตัวครับ

เพียงแต่ว่ามันทำงานด้วยกันไงรัฐบาลเดียวกันใครอยู่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละมันก็ข้อมูลเพียงแต่วิธีการนำเสนออาจจะได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ภาพลุคใหม่หน่อยนะ เออก็เปลี่ยนภาพลักษณ์เปลี่ยนลุค เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยนะ ใช่
แล้วก็พลโทสันเสริญไม่ได้บกพร่องอะไร
เพียงแต่เปลี่ยนบรรยากาศเท่านั้นเองนะครับ

แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามว่าเป็นเพราะใกล้เลือกตั้งหรือเปล่า
ถึงได้ให้คนที่เชี่ยวชาญการเมืองอย่างนายพุทธิพงศ์
เข้ามาทำหน้าที่โคศกใช่หรือไม่
ผลเอกประยุทธ์ตอบว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ

อืมทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เราก็ไปสอบถามนายพุทธิพงศ์ปุณกัน
ก็บอกว่ายอมรับค่ะว่าทราบพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวนี่แหละ
ว่าถูกแต่งตั้งให้เป็นโฆษกรัฐบาลด้วย ก็เตรียมแนวทางการทำงาน ว่าจะต้องปรับแผนในการสื่อสารกับสื่อมวลชนในหลายมิติ แล้วก็จะมีทีมงานเนี่ยเข้ามาช่วย
ในการสื่อสารทั้งเรื่องสังคมแล้วก็เรื่องปัญหาของประชาชน ยืนยันด้วยนะคะว่าคงไม่ใช่การปรับโฉมรัฐบาลก่อนการเลือกตั้ง
แล้วก็คงไม่สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบในทางการเมือง
แม้ว่าตัวเองจะเป็นกรรมการบริหารพักพลังประชารัฐ
เพราะว่าไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรในเชิงของการสั่งงานอยู่แล้วนะคะ

อีกเรื่องหนึ่งครับกรณีความเคลื่อนไหวของนายทักษิณ
ชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีความเคลื่อนไหวในต่างประเทศ
และมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง

กรกตต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่านายทักษิณครอบงำพักหรือเปล่า
แล้วก็มีข่าวมาว่ากรกตก็รับลูกเรื่องนี้นะครับ
ทีนี้ล่ะครับคำถามนี้ก็มาถามซ้ำพลเอกประวิทย์อีก
พลเอกประวิทย์เป็นการสั่งการโดยตรงไปถึงกรกตหรือเปล่า
และท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็มีการสั่งการไปถึงกรกตหรือเปล่านะครับ
ฟังเสียงทั้งพลเอกประวิทย์และก็พลเอกประยุทธ์ในการชี้แจงเรื่องนี้ครับ
การเมืองวันนี้เหรอกกตผมไม่เคยไปสั่งการอะไรสักคันนะนะเพราะว่าเป็นการ
คัดสรรขึ้นมานะครับเป็นกกต อันนี้ก็เป็นองค์กรอิสระและ

ก็ยันนะครับว่าทั้งผลเอกประยุทธ์และผลเอกประวิทย์เนี่ย
ไม่ได้มีใบสั่งไปถึงกรกตนะครับ
ส่วนที่หลายฝ่ายเป็นห่วงว่าวันเลือกตั้ง
ถ้าเกิดขึ้นจริง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี กุมภาพันธ์ปี หกสอง เนี่ย
จะตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ

ทราบเรื่องนี้แล้วรัฐบาลกำลังติดตามประเด็นนี้อยู่
ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองนายยกวิศนุเครืองาม

ไปดูร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการในการหาทางออกนะครับ
เพราะไม่งั้นคือคุณจะขาดคะแนนเสียงของพลังคนรุ่นใหม่
ก็คือคนรุ่นใหม่เยาวชนที่นายกรมตรีอยากให้ออกไปเลือกตั้งกัน

ใช่นะครับและก่อนหน้านี้ทั้งพักอนาคตใหม่
แล้วก็พักเพื่อไทยได้แสดงความกังวลว่าอาจจะสร้างความไม่สะดวกให้กับเยาวชนส่วนหนึ่ง
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมถึงผู้ปกครอง
ทำให้ไม่รับความสะดวกที่จะมาใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนนะครับ
เรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
บอกว่าได้รายงานเรื่องการสอบนี้ว่ามันตรงกันในช่วงนั้น
คือเขาสอบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ
ก็ต้องพิจารณากันต่อไปอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันนะครับ
ส่วนทางด้านของพักรวมพลังประชาชาติไทย
วันนี้จะเริ่มปฏิบัติการเดินคารวะแผ่นดินทั่วประเทศแล้วคุณ

ปฏิบัติการเดินคารวะแผ่นดิน
โดยนายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมก่อตั้งพัก
พร้อมด้วยนายสุริยสัยกตศิลา
แล้วก็หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหัวหน้าพัก
จะเริ่มเดินสายพบกับประชาชน
ก็เริ่มในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครกันก่อนนะครับ
เพื่อชักชวนให้ประชาชนเข้าสมัครเป็นสมาชิกพัก
จุดแรกจะเริ่มเดินกันที่ย่านวรจักร

จะไม่สร้างความวุ่นวายหรือกีดขวางการจราจร
ตามที่ได้ขออนุญาตจากกรกตไว้แล้วนั่นเองนะครับ
ก็เดินกันตั้งแต่พรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม เก้าโมงครึ่งนะครับ
ขออภัยวันนี้วันนี้สี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ